เรื่องที่เราต้องตรวจสอบเรื่องของสถานการณ์โควิด สิบเก้า
นะครับเพราะเมื่อวานทุบสถิติไปผู้ติดเชื้อในระลอกใหม่ล่าสุดเนี่ย หนึ่งพันสามร้อยสามสิบห้า ราย

นี่ผมพาดหัวข่าวให้ดูเล่นนะฮะ

เชียงใหม่เจอเพิ่มสองร้อยเจ็ดสิบรายเดี๋ยวยอดจะไปบวกวันนี้นะครับ
สะแก้วพุ่งวันเดียว ยี่สิบเอ็ด ราย ระนองแตกติด สอง รายพ่อลูก ค่ะ

ที่ใหญ่อีกนะฮะที่จำนวนเยอะอีกก็มีสมุทรประการเจออีกสี่สิบสี่ราย
นนท์เจอเพิ่มอีกหกสิบเก้ารายอายุน้อยสุดเนี่ยหนึ่งขวบ

เยอะเดี๋ยวรอให้สบคเอาตัวเลขเหล่านี้บวกและคงมีรายงานในวันนี้
เราก็ภาวนาอย่าให้เกินพันเลยนะฮะช่วยกันในการที่จะกาดไม่ตกด้วยนะครับ
แล้วก็เมื่อคืนนี้นะครับที่สพรัฐนาธิเบสที่นนทบุรี
ที่นี่ก็ต้องทำความสะอาดกันยกใหญ่เลยคุณ พ่นยาฆ่าเชื้อกันใหญ่เลยนะครับ
ทุ่มเจ้าหน้าที่เข้าฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อทั่วสพเลย
หลังจากได้รับแจ้งจากทางเรือนจำจังหวัดนนทบุรีนะครับ
ว่าผู้ต้องหาคดียาเสพติดที่ถูกส่งตัวจากสพรัฐนาธิเบศ
ส่งฝากขังที่เรือนจำมีไข้สูงคุณ สามสิบเก้าถึงสี่สิบ องศาเซลเซียส
คาดว่าจะติดเชื้อโควิดสิบเก้าติดมาจากไหนอย่างไรไม่รู้แหละ
แต่ก่อนหน้านั้นเขาอยู่ที่สพรัฐนาธิเบสนะครับ
โดยเมื่อช่วงตีสองครึ่งของวันที่สิบสี่เมษายนนะครับ
ตำรวจได้จับกลุ่มผู้ต้องหาชายวัย ยี่สิบหก ปีในคดีจำหน่ายยาเสพติด
เป็นเคตามีนหนัก สี่จุดสอง กรัมนะครับ
นำตัวเข้าห้องควบคุมตัวแล้วก็ได้ทำเรื่องฝากขัง
นำตัวส่งเรือนจำจังหวัดนนทบุรีในช่วงเย็นเมื่อวานนี้
เจ้าหน้าที่คัดกรองโรคพบว่าผู้ต้องขัง
มีไข้สูง สามสิบเก้าถึงสี่สิบ องศาเซลเซียส
และให้ข้อมูลนะครับว่ามีกลุ่มเพื่อน สามถึงสี่ คน
ที่เขานั่งดื่มเหล้าด้วยกันติดเชื้อโควิดสิบเก้าด้วย
ทีนี้ล่ะครับเป็นเรื่องเลยยุ่งเลยนะฮะ
เจ้าหน้าที่เรือนจำนะฮะรีบนำตัวผู้ต้องหาส่งโรงพยาบาลพระนั่งเกล้า
เพื่อตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ผลเนี่ย
มันจะออกวันนี้ครับสิบห้าเมษายน
หากติดเชื้อก็ทีนี้จะยังไงต่อล่ะคุณ
ก็ต้องไปดูตำรวจชุดจับกลุ่มตำรวจชุดจับกลุ่ม
ก็ต้องถูกส่งตัวไปตรวจหาเชื้อและกักตัว สิบสี่ วันด้วยนะครับ
คือตอนนี้ยอดรวมสถิติที่ตำรวจทุกสังกัดติดเชื้อนะคุณ

ก็นี่เป็นเหตุหนึ่งที่ต้องเฝ้าระวังด้วย
เอาในส่วนของกลุ่มดารานักแสดงกันบ้างคุณ
ดารานักแสดงที่ร่วมบันทึกรายการฮอลลีวูดเกมไนท์
ร่วมกับพี่วิลลี่คุณบอลเชิญยิ้ม
คุณแจ๊สชวนชื่นนาคอมชวนชื่นนะครับ
ผลปรากฏว่าทั้งสี่ท่านติดเชื้อกันทุกคนนะครับ
ก็มีผลออกมาแล้วว่าติดเชื้อโควิดสิบเก้า
โดยนายได้โพสต์อินสตราแกรมแจ้งผลว่าเป็นบวกนะ

สี่แปด ที่ไปร่วมรายการด้วยนะครับ
วันนั้นเขาไปอัดรายการกันวันที่เจ็ดเมษายน
คือทางผู้จัดการก็แจ้งมาแล้วก็กักตัวกันหมด
แล้วก็รอผลตรวจนะรอผลตรวจที่ออกมาเมื่อวานนี้
ผลตรวจออกมาแล้วทุกคนไม่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า

แต่ก็ยังชะล่าใจไม่ได้นะคะเพราะว่ากรณีที่เกิดขึ้นสำหรับการแพร่ระบาดระลอกนี้เนี่ย
อย่างที่เราเห็นกันหลายเคสหลายกรณีนะคะที่ไปตรวจครั้งแรกแล้วผลออกมาเป็นลบ
แต่ทีนี้ทางผู้จัดการแจ้งเรามาบอกว่าน้องก็ต้องถูกกักตัวให้ครบสิบสี่วัน
ในการดูอาการก่อนนะครับ มาดูลูกสาวของคุณอาเศรษฐาศิระฉายานะครับ
ก็คือคุณอีฟพุทธิดาศิระฉายานะครับได้มีการโพสต์อินสตราแกรมว่าเธอและสามี
ตรวจพบว่าติดเชื้อโควิด สิบเก้า โดยมีการเล่ารายละเอียดนะครับว่าวันที่ สิบเอ็ด เมษายน
คือมีอาการเจ็บคอช่วงเย็นมีไข้ขึ้นประมาณ สามสิบเจ็ดจุดห้า องศาเซลเซียส
พอวันที่ สิบสอง เมษายนสามีเริ่มมีอาการคุณคือไอเล็กน้อยแต่สามีไม่มีไข้นะครับ
ทีนี้รีบแยกกันเลยแยกพื้นที่แล้วก็โดยเฉพาะแยกจากพ่อแม่แล้วก็ลูกชาย
เพราะว่าพ่อแม่สูงอายุแล้วนะครับลูกชายตัวเล็กอยู่นะฮะ
แล้วก็พยายามหาทางในการตรวจโควิด
แต่นี่เป็นสิ่งที่จะสะท้อนออกมา
บอกว่าทุกโรงพยาบาลเลยคิวแน่น

ผลออกมาคือวันที่ สิบสาม เมษายน
อีฟแล้วก็สามีติดโควิดกันทั้งคู่
ก็คือที่เขาจัดเป็นโรงแรมในการรักษาตัวนะ

ในการที่จะได้รับการดูแลนะครับ
ขณะที่มีดราม่าเรื่องของการทำงานที่ผิดพลาด
ของสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่
คือทางสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่เขาชี้แจงออกมาว่า
เป็นการสื่อสารที่ผิดพลาด
คือผลการตรวจของน้องน้ำฝนคนนี้
หรือว่าน้องต้นฝนตอนแรกที่สสจจังหวัดเชียงใหม่ออกมา
แต่ปรากฏว่าการสื่อสารส่งตรงไปที่น้องเนี่ย
แล้วก็ทางสสจจังหวัดโทรมา

ก็ไปอยู่ที่โรงพยาบาลที่ลำปาง

และตอนหลังสสจจังหวัดเชียงใหม่แจ้งผลกับผู้หญิงคนนี้

เป็นเรื่องเลยสิฮะไอ้การที่เธอไปกักตัวสามวัน

ใช่ค่ะจากคนปกติเนี่ยกลายเป็นผู้ป่วยสัมผัสเสี่ยงสูงเลยนะครับ
เพราะไปอยู่ในดงเลยดงผู้ป่วยใช่ไหมคะ
ทีนี้ตัวของน้องนักศึกษาคนนี้
ก็คือนางสาวธัญพรพินทิสืบอายุ ยี่สิบสอง ปี

เธอร้องห่มร้องไห้เลยเธอบอกว่าเออเครียดนะครับ

เออนะครับเธอเล่าให้ฟังนะฮะว่าวันที่ หนึ่งถึงหก เมษายน

พอวันที่เจ็ดเมษายนก็นั่งเครื่องบินมากรุงเทพ
ช่วงเช้าแล้วก็กลับช่วงเย็น

ในวันที่เก้าเมษายนที่โรงพยาบาลประสาทเชียงใหม่

วันรุ่งขึ้นคือวันที่สิบเมษายน

โทรมาแจ้งผลว่าเธอนั้นติดเชื้อ
ทีนี้ครับก็ส่งเข้านอนที่โรงพยาบาลลำปาง
เพราะว่าเธอเป็นคนลำปางนะ กับ ใช่
ไปนอนร่วมกับผู้ป่วยหนึ่งราย
แต่ปรากฏว่าวันที่ สิบสอง เมษายน
พยาบาลถามหาเอกสารยืนยันการติดเชื้อ
นางสาวธัญพรก็แจ้งกลับไปบอกว่าไม่มียังไม่ได้รับเอกสารนะครับ
จนกลางดึกคืนนั้นแหละฮะสิบสองเมษายน
มีการเปิดผลตรวจในเว็บไซต์
พบว่านางสาวธัญพรไม่ติดเชื้อโควิดสิบเก้า
คือผลของโรงพยาบาลประสาทที่จังหวัดเชียงใหม่

แต่วันที่สิบสองเมษาที่น้องไปที่สสจลำปางแล้วเนี่ย

ปรากฏว่าในเว็บไซต์เนี่ยค่ะแจ้งบอกว่าน้องไม่ติดเชื้อนะ
ไม่ติดเชื้อฮะทีนี้ทำไงต่อล่ะ

ก็เลยถูกแยกออกมาอยู่อีกห้องหนึ่ง
ก็โทรแจ้งมาอีกครั้งว่าไม่ติดเชื้อส่งเอกสารยืนยันมาเลยสรุปว่าผลการตรวจเนี่ยเธอเองไม่ติดเชื้อ ค่ะ
ทีมข่าวของเราเนี่ยไปสัมภาษณ์คุณพ่อของเธอนะครับแล้วก็คุณพ่อเนี่ยให้วิดีโอคอลกับน้องเขา น้องเขาเปิดเผยออกมาบอกว่าตอนนี้คือหนูรู้สึกแบบ ค่ะ
เลย สภาพจิตใจหนูแย่หนูเครียดมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น สภาพจิตใจ

มันสร้างผลกระทบอย่างมากเลยนะครับแล้วก็ยังไม่มีหน่วยงานไหนออกมาแสดงความรับผิดชอบ
ขอโทษหนูหน่อยนะฮะหนูเครียดแล้วตอนนี้เธอถูกส่งตัวไปกักตัวอยู่ที่บ้าน ค่ะ
วันและอีกอย่างเธอก็เป็นห่วงเรื่องของทั้งการเรียนเรื่องของการงาน
ขึ้นเครื่องบินใช่ไหมก็ต้องมีการไปตรวจสอบผู้โดยสารที่นั่งเครื่องบินมาด้วยกัน
และที่สำคัญน้องโดนตำหนิด้วยนะคะว่าไปในพื้นที่เสี่ยง
บอกว่าโอ้โหชาวเน็ตก็มาถล่มน้องเยอะเลยนะ
ด่าหนูเยอะเลยนะฮะทีนี้ครับสำนักงานเขตสุขภาพที่หนึ่งนะครับ
ได้มีการแถลงยืนยันว่าน้องนักศึกษาสาวคนนี้ไม่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า
และข้อมูลที่สื่อสารออกมาบอกว่ามีความคลาดเคลื่อนของระบบการสื่อสาร
พร้อมขออภัยครอบครัวและสถานที่ที่ถูกพาดพิงด้วยนะครับ
ถูกด่าหมดเลย นะครับขณะที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ใช่
จะไม่มีการชี้แจงใดๆแล้วแต่จะแจ้งข้อมูลไปยังกระทรวงสาธารณสุขเลย
ให้กระทรวงแถลงเพียงแห่งเดียวเพียงแหล่งเดียวเท่านั้นเลย
ไปแถลงที่แหล่งใหญ่คือสาธารณสุขเลยนะครับเขาจะส่งคำชี้แจงไปให้
ที่ส่วนกลางใช่ไหม ใช่มาที่ส่วนกลางเลยป้องกันข้อมูลที่มันจะแบบ
อาจจะผิดพลาดอีกไงคุณถ้าสสจเชียงใหม่ต้องแถลงอีก
แล้วเดี๋ยวให้ส่วนกลางแถลงอีก แถลงซ้ำ มันแถลงซ้ำซ้อน
เดี๋ยวจะเป็นข้อมูลที่แบบอาจจะคลาดเคลื่อนทีนี้ให้สาธารณสุขแถลงทีเดียวนะ ครับ ค่ะ
อันนี้ก็เป็นประเด็นแล้วเป็นเคสที่หลายคนจับตามองเรื่องของการ
ตรวจผิดพลาดหรือเปล่าแต่นี่เขาใช้คำว่าสื่อสารผิดพลาด
ไปที่น้องผิดพลาด ใช่ฮะก็ไม่รู้ไปสื่อสารผิดพลาดตรงไหนกัน
ไปดูที่จังหวัดแพร่กันบ้างนะครับที่วัดแห่งนี้คุณโอ้โห
ประกาศหน้าวัดดูสิป้ายประกาศตัวใหญ่มากฮะติดอยู่ตรงประตูวัดเนี่ยนะฮะ
ด้วยเครื่องบินเมื่อวันที่เจ็ดเมษายนต่อมามีอาการไข้
จึงเข้าตรวจที่โรงพยาบาลผลออกมาท่านรองเจ้าอาวาสติดเชื้อโควิด สิบ
ทำให้ทางวัดต้องกักตัวพระหกรูปแล้วก็เนรอีกเจ็ดรูปนะครับ
ปิดวัดงดทำบุญงดบินทบาทสิบสี่วันพระไม่ออกมา
แต่นี่คุณชาวบ้านเขาเข้าไปหาหน้าวัด มาแค่หน้าประตู
เห็นแล้วของทำบุญ นี่ของถวายของทำบุญ
เอามาวางไว้ที่โต๊ะแบบนี้ได้นะครับเพราะว่าพระเนรท่านไม่ออกมาแล้ว
ทีนี้พระเนรท่านจะฉันอะไรชาวบ้านก็เป็นห่วงก็เลยเอามาถวายแบบนี้นะครับ
ก็ช่วยกันนะคุณนะทุกคนต้องไม่ประมาทต้องกาดไม่ตกด้วยนะฮะ
ต้องชกเก่งนะคุณ ตั้งสูงเลย ใช่ต้องตั้งสูงเลย
สำหรับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ระลอกที่สามเนี่ย
ต้องยอมรับเลยนะคะว่ามันค่อนข้างที่จะไร้ทิศทาง
แล้วก็ตัวเลขผู้ป่วยรายวันที่มันเพิ่มขึ้นเนี่ยจากหลักแปดร้อย
เมื่อวานทำนิวไฮ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบห้า ราย ก็สูงสุดเป็นประวัติการณ์
ถึงแม้ว่านายกรัฐมนตรีจะออกมาบอกว่าสถานการณ์ดูไปขี้คลายแล้ว
คลี่คลายแล้วก็ตามแต่ว่าเรื่องของการล็อกดาวน์เนี่ย
จะกลับมาใช้อีกครั้งหนึ่งนะคะแต่ว่าเป็นการล็อกดาวน์แบบ target ล็อกดาวน์ล็อกดาวน์เป็นกลุ่มๆไปจุดๆไป เป็นกลุ่มเป็นจังหวัดไปแต่ต้องดูนะผลสรุปจากสบคชุดใหญ่ประชุมพรุ่งนี้บ่ายโมงครึ่งนะครับประชุมสิบหกเมษายน